โอ้โหหนุ่มคนนี้ซวยจริง

ก็จะไปซ่อมเสาไฟนะซ่อมสายไฟตรงนี้

ใจมาก
อุ๊ยเขาน่าจะไม่ตายมั้งน่ะ

คนถ่ายถ่ายอยู่ไกลด้วยความเป็นห่วงคุณผู้ชมแต่สังเกตเห็นว่าขาเขายังขยับขยับอยู่
แกว่งอยู่เลย ตัวเขาติดอยู่บนนั้นแล้วคุณผู้ชมห้อยต่องแต่งเลยเนี่ย
เขาก็พยายามค่อยโน้มตัวไปนั่งบนยอดเสาไฟนะ
รอความช่วยเหลือจากกู้ภัยครับแล้วกู้ภัยก็เอารถกระเช้ามายังที่เกิดเหตุครับ
ตรงนี้คือเรียบคลองชลประธานสะพานสี่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับ
บ่ายโมงเมื่อวานนี้เอง หลังจากนั้นก็มีทีมร่วมกู้ภัยทีมกู้ภัยร่วมกตัญญูมาช่วย
นายวีรพลก็คือช่างไฟคนนี้อายุยี่สิบหกปีเป็นชาวลบบุรี
แต่ว่าสภาพตอนไปช่วยเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาก็โดนไฟช็อตผมนี่เกรียมเลยอะ
ผมไหม้เกรียมเสื้อผ้ากางเกงก็มีรอยไหม้ไปด้วย
ร่างกายยังมีอุปกรณ์เซฟตี้ล็อกตัวเขาติดอยู่กับเสาครับ
กู้ภัยก็เอากระเช้าขึ้นไปรับตัวลงมาได้ครับดูวินาทีตอนนั้นหน่อยฮะ
คุณผู้ชมสภาพไม่ไหวแล้วฮะนอนราบลงกับพื้นถนนเลย

วีรพลเนี่ยช่างไฟคนนี้ยังให้การอะไรไม่ได้ครับ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วไปอย่างเร่งด่วนก็อยู่ไม่ไกล
เพื่อนร่วมงานของพี่วีรพลเขาบอกว่าคนเจ็บเนี่ย
กับผมเนี่ยเป็นช่างไฟของบริษัทเอกชนรายหนึ่ง
ก็รับเหมามาเดินสายไฟฟ้าให้กับสำนักงานการไฟฟ้าในลาดหลุมแก้วครับ

แล้วตอนทำงานก็ต้องมีการตัดระบบไฟ
แต่ช่วงบ่ายจู่ได้ยินเสียงไฟช็อตดังมาเลย
ดังจากเสาที่คุณวิรพลก็ทำงานอยู่นี่แหละ
เพื่อนร่วมงานของคุณวิรพลเขาเห็นว่าอ้าวโดนไฟช็อตหมดสติไปแล้ว
ก็รีบขอความช่วยเหลือครับซึ่งเสาไฟนั้นเนี่ย
มีไฟกำลังไฟประมาณหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลโวลต์นะฮะ
ไม่ทราบว่าเกิดกระแสไฟฟ้าผ่านได้อย่างไรทั้งที่มีการตัดไฟไปแล้วอะ